เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะคว้ากลับไปได้หรือไม่เป็นกำลังใจกันนะครับ
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับ

คุยกันมาไหมเกี่ยวกับข้อมูลนะลูก

ภายในภายในบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ความชอบของผมกับน้อง
ผมชอบฟุตบอลน้องชอบยกน้ำหนักอะไรอย่างนี้ครับ

บอกแล้วเขาไม่ได้มากันเล่น

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องบอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เรามีโจทย์คำถามด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
อยต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกและเรื่องแรก
บอยจะตอบเรื่องไหนที่บอยถนัดที่สุด

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

ถ้าเลือกเรื่องแรกบอยจะตอบเรื่องไหนครับ

ในห้าเรื่องทำไมเลือกเรื่องฟุตบอลครับ

ได้ยินว่าเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนด้วยเหรอฮะ

เคยเห็นตราสโมสรเชลซีไหม?

ตรานี้น่าจะเห็นบ่อยมากเพราะว่ามีติดรูปตราสโมสรที่ตู้เสื้อผ้าที่บ้านด้วย

ตราสโมสรเนี่ยจะมีดอกไม้อยู่สองดอกด้วยกันเคยสังเกตไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกไม้ที่อยู่ในตราสโมสรเชลซี มีกี่กรีบ
หนึ่งดอกนะเอาแค่หนึ่งดอกนะเห็นไหมดอกไม้มันจะมีอยู่สองดอกใช่ป่ะฮะ

จะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่าเอาเอาแค่ดอกเดียวเนี่ยตัวเลือกที่หนึ่งห้ากลีบตัวเลือกที่สองหกกลีบตัวเลือกที่สามเจ็ดกลีบและตัวเลือกที่สี่แปดกลีบ
ชอบฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ครับตอนป หก ครับ พี่ที่เตะบอลด้วยกันเขาชอบทีมเชลซี ผมก็เลยชอบตามพี่เขาครับ แล้วก็มีดวงใจของผมคือมิมิเชลบัลลักครับ กองกลางของเชลซีครับผม

ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมก็ต้องตอบแล้วครับว่าบอยจะเลือกตัวเลือกไหนครับ
ข้อสามครับผมเจ็ดกลีบครับ
ตัวเลือกที่สามเจ็ดกลีบครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและขอให้โชคดีนะครับบอยยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้บอยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เค้กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเค้กขึ้นมาตอบคิดดีดีนะตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องมะพร้าวเรื่องจังหวัดชัยภูมิเรื่องปามี่เรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกเรื่องปามี่ให้น้องเค้กครับ
ผมเห็นบ่นว่าชอบฟังเพลงชอบอะไรเขาน่าจะได้ครับ
น้องเค้กบ่นว่าอยากจะเป็นปามมี่

คิดว่าบ่นว่าอยากจะเป็นปามี่
เราก็เลยมั่นใจว่าเค้กต้องตอบได้

ขอเชิญน้องเค้กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เขารู้เกี่ยวกับเรื่องคุณทุกเรื่องไหมครับน้องเค้ก

แล้วเรื่องที่เขาบอกว่าคุณชอบปามี่เนี่ยเขารู้จริงไหมครับ
จริงค่ะเพราะเคยบอกเขาอยู่ค่ะ

พี่มีหน้าที่ถามพี่ก็ต้องถาม

ชอบเกือบทุกเพลงค่ะ หนูฟังมา

ได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงต่างของพี่ปามี่บ้างไหม?
ก็มีบ้างค่ะไล่ ฟังบ้างค่ะใช่ไหม

มิวสิกวีดีโออะที่พระเอกกับนางเอกไปลอยกระทงด้วยกันอะ

เอาล่ะเค้กต้องสมาธิดีนะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มิวสิกวีดีโอเพลงดวงใจ
กระทงของนางเอกมีดอกไม้ใดประดับอยู่
ตัวเลือกที่หนึ่งดอกกล้วยไม้
ตัวเลือกที่สองดอกดาวเรือง

ดอกรักตัวเลือกที่สี่ดอกบานไม่รู้โรย
ติดตามพี่มี่มาตั้งแต่สมัยมต้นค่ะอ่า

แล้วก็เพลงที่ฟังล่าสุดคือเพลงดวงใจ
ออกประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องเค้กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพลอยขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องมะพร้าว
เรื่องจังหวัดชายภูมิ
และเรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกบ้านของเราให้น้องพลอยครับ
น้องพลอยน่าจะคลุกคลีกับคนในบ้าน

ขอเชิญน้องพลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พลอยลูกบ้านนี้อยู่มานานแค่ไหนล่ะคะ

พวกรูปใครเป็นคนหา
มาติดตามกำแพงบ้านนะลูก

เป็นรูปอะไรบ้างอะลูกอย่างเช่นรูปอะไรบ้าง
รูปการ์ตูนค่ะในหนังสือแล้วก็รูปตัวเองวาดด้วยค่ะ

เป็นรูปวาดลายเส้นดินสอ

มือนึงเนี่ยถือดินสออีกมือนึงถือกระดาษ
เขียนว่าการ์ตูนไทยสู้ภัยยาเสพติด
อันนี้เป็นภาพลุงเอามาค่ะ

รูปนี้นะลูกพลอยดูให้ดีนะ
เพราะว่าคำถามอยู่ที่รูปนี้
สมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลายเซ็นที่เขียนด้านมุมขวาของรูป
ลงชื่อผู้วาดว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเพีย
ตัวเลือกที่สองเนีย
ตัวเลือกที่สามเปีย
ตัวเลือกที่สี่เซีย
รูปนี้ติดอยู่ตรงที่หน้าต่างทางขึ้นบันไดชั้นสองค่ะ
รูปนี้ลุงเป็นคนเอามาติดไว้ค่ะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
พลอยยังไม่หมดหน้าที่

แล้วก็เหลืออีกหนึ่งสมาชิกในบ้าน

พลอยจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ขึ้นมาตอบครับ
นั่นก็คือเรื่องมะพร้าว
เรื่องจังหวัดชายภูมิ

เพราะว่าเป็นอาชีพที่ใช้เลี้ยงพวกเรามาจนโตเนอะ

ขอเชิญแม่หน่อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับที่บ้านเราขายมะพร้าวกันมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว

มะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยขายยังไงครับแม่
มะพร้าวเป็นลูกก็เอาน้ำมาทำแบบว่าผสมทำตักใส่น้ำแข็ง

แล้วก็ทำมะพร้าวแก้วค่ะ
อะไรที่ขายดีที่สุดในสินค้าจากมะพร้าวของเราครับแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มะพร้าวก็จะมีแก้วมีกระมังมีมีดให้แล้วก็มีที่ขูดเนื้อมะพร้าว
มีหลอดและมีระคังให้หนึ่งใบนะครับ
เดี๋ยวแม่ก็ต้องทำน้ำมะพร้าวเนี่ยใส่แก้วแบบนี้พร้อมกับเนื้อ
เดี๋ยวเราจะบอกว่ากี่แก้วดีอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้ว่าอยากได้ผู้ช่วยสักหนึ่งคนไหม

ปกติน้องพลอยจะทำเร็วค่ะแต่อันนี้เขาเจ็บมือเอาน้องบอยค่ะ

นี้ก็คือเตรียมน้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้วจำนวนสิบสองแก้วภายในเวลาสาม
นาทีครับ ขายมะพร้าวมาสิบปีแล้วค่ะ ก็วันหนึ่งเฉาะมะพร้าวตกสองสามร้อยลูกค่ะชำนาญมากค่ะ

ภูมิจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ เตรียมน้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้วพร้อมดื่มจำนวนสิบสองแก้วภายในเวลาสามนาที